สำหรับคนที่จะออกจากบ้าน
ช่วงนี้บางคนยังไม่ออกนะเพิ่งกินข้าวท่งข้าวเที่ยงกันเสร็จ
เดี๋ยวออกไปเล่นน้ำแล้วมีคำเตือนมาจากน้องมดณปภัส
ไปทำงานวันสงกรานแบบนี้แหละหลายคนเป็นวันสงกรานประทับใจ
แบบที่ไม่ประทับใจก็มีเธอโดนอะไรมาบ้างในวันสงการ
และเธอมีการป้องกันยังไงไปติดตามค่ะ
เล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเราเป็นเป้านิ่งอะอยู่ข้างบนแบบ
เป็นเป้าลอยให้แบบเล็งง่ายบางคนก็จะแบบ
เล็งขึ้นมาในจุดที่ไม่ควรจะเล็งอะไรอย่างนี้
นั่นแหละค่ะ

เราทำอะไรเราไม่รู้คือคนมันก็เยอะ
เราไม่สามารถมองหาได้ว่าใครมาจากไหนอย่างนี้

คุณชะนีคะแต่งตัวเบาค่ะ

แล้วมาหาเรื่องผู้ชายว่าทำไมมาแตะอ่างช้าง

แล้วเธอจะมาให้ผู้ชายแต่อังได้ยังไง

ไม่ใช่ว่าไปเล่นน้ำแล้วใส่เสื้อสีขาว

คุณคะเดี๋ยวนี้นี่มีกฎหมายแล้วนะคะ

ไม่มีน้ำอาบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะสถานกัน

นายมาเต็ม น้อง วอน ขอ

ย้อนหลังด้วยนะคะ แต่เขาจะพูดถึงเรื่องสงกรานต์เนี่ย
เคยไปแหละเป็นนักร้องอยู่บนเวทีใช่ไหมล่ะ

ที่จะเซฟตัวเองก่อนที่คนอื่นจะมาลวนลามเรา

แต่ว่าใส่ชุดสีขาวนะ แต่ว่า เสื้อ ยาวแขนยาว บางคน ใส่ เออ
ใส่เสื้อยืดใส่เสื้อเชิดแขนยาวสีขาวบางสวย

ไม่ได้พูดถึงตัวเองเหรอคะ เปล่าเปล่าดิฉันเตือนวัยรุ่นทั่วไป อ๋อ